ต่อกันที่เรื่องนี้เมื่อวานนี้เขาบอกว่า
เวลาคนรักเก่ามันเจอกันถ้ามันจบกันด้วยดีก็เอออาจจะมีส่งสายตารู้สึกดีต่อกัน
แต่ถ้ามันจบกันไม่ดีคุณผู้ชม
เมื่อกี้พอบอกว่าถ้าจบกันไม่ดีกล้องซูมไปที่พี่มิ้วเลย

คุณเสกโลโซกับคุณการวิพากรค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เขามีงานประกาศรางวัลแล้วบังเอิญไปเจอกันสองคนนี้
อย่างที่เขาบอกว่าจะมีลมพัดหวน
อันนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าลมพัดหัวหรือลมพัดตึงค่ะ

เขาบอกว่าแฟนคลับคิดว่าจะได้เห็นวินาทีที่อดีตสามีภรรยาเสกโลโซและการวิภากรปะหน้ากันกลางงานประกาศรางวัลเมื่อวานนี้คิดว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น
แต่งานนี้กองเชียร์อดเห็นภาพชื่นมื้น

ต่างคนต่างมานี่จะเดินเข้ามาด้วยกันทำไมล่ะ

ร็อกเกอร์เท้าหนักได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าไม่มีโอกาสพบหน้าอดีตภรรยา
แต่ได้เจอกับลูกชายคนโตที่มาร่วมงานค่ะ
คือคุณการเข้ามากับน้องลูกชายคนโตนะครับ
พร้อมกับชี้แจงประเด็นข่าวลือชัดเจนเนี่ย

คุณเสกบอกอย่างนี้เลยโอ๊ยไม่มีทางเป็นไปได้
เพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวเนื้อหอมสุดค่ะ
คุยกับสาวทั้งในแล้วก็นอกวงการเพียบ

ก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าไม่ได้อ่าน
คือผมคิดว่ามันผ่านไปแล้วผมจบไปแล้ว
นี่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปลื้อฟื้นอะไรนะครับ
ลูกเนี่ยต้องช่วยกันเลี้ยงแค่นั้นเอง
การที่จะมาอยู่ด้วยกันเป็นคู่เป็นแฟนกันนี่คงไม่มีแน่นอนนะครับ
ผมไม่ได้มีความรู้สึกที่ไม่ดีกับเขานะ
ผมไม่ได้ต้องการที่จะทำร้ายหรืออะไรเขาเลย
ไม่เคยมีความคิดอย่างนั้นเพราะว่าเขาเองเป็นแม่ของลูกเรา
ดังนั้นเราเองก็มีความรู้สึกที่ดีกับเขาเสมอ

ผมไม่ไปหรอกผมไม่กลับไปแน่นอน
ผมก็มีคนที่รู้ใจของผมอยู่
เดี๋ยวค่อยเวลาจริงจัง

ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น โสดๆไปก่อนแล้วกัน โอ้ อะไรอะบอกว่าผมมีคนรู้ใจของผมอยู่แล้วแต่คุณผู้ชมไม่ได้ดูหน้าพี่เสกหรอกดูหน้าคนที่ยืนข้างหลังพี่เสกอะนักดนตรีอะ ทำไมอะก็ ฉันแปลกใจอะผมยาวสีทอง หล่ออะไรเบอร์นั้นเหรอพี่เสก พี่มิ วเธออย่าไปโฟกัสผิด จุดเธอต้องโฟกัสพี่ เสก ดิฉันก็ชอบดิฉันคิดว่าเกือบจะยกมือไหว้คิดว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ใช่ เอา มาเรื่องพี่ เสกก่อน จะบอกว่าเมื่อกี้เออสัมภาษณ์คำสัมภาษณ์เขาก็รู้สึกว่าเออแปลกใจเหมือนกันนะเขาบอกว่าเออก็ยังรู้สึกดีๆยังไงก็เป็นแม่ของลูก อะภาพมันหายไปแล้วคุณ ผู้ชมนึกไม่ออกมาดู อะ
ขณะเดียวกันที่อดีตภรรยาคุณการวิพากรค่ะ

ว่าเป็นเพราะว่าไปเจอรูปอดีต
แต่ก็ยืนยันว่าไม่คิดว่าจะกลับไปดีได้ดังเดิม
เพราะว่าตอนนี้เรายังมีคดีความกันอยู่
แล้วก็ไม่ยอมถอนแจ้งความตามที่อีกฝ่ายพูดเอาไว้ด้วย
ส่วนอนาคตนั้นจะมีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวอบอุ่นเหมือนเดิมหรือเปล่า

มีลูกด้วยกันสามคนเธอก็พูดกันมาอย่างนี้นะคะ

คงไม่ตีกันให้เห็นอย่างแน่นอน
คือว่าพี่แบบไปดูรูปเก่าภาพเก่าอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบว่าเออขึ้นโพสต์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยตามฟิลในอนาคตพี่ไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้ยังอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันมีเรื่องราวอย่างที่เป็นข่าวมัน

ไม่ได้สนใจว่าเขาจะได้อ่านเขาได้อ่านแล้ว เขายังสัมภาษณ์สื่อว่าเขาเห็นแล้ว ความรู้สึกดีๆตอนนี้ยังมีกันอยู่ไหม ไม่อะอีกห้าปีหรือว่าอะไรอย่างงี้จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย

ลูกเรามีสามคนอะไรอย่างนี้เราก็

ส่วนมากก็อยู่กับคุณแม่อยู่บ้านแม่นะครับแต่ว่าว่างๆผมก็ไปบ้านเขาไปคุยกับเขาอะไรก็สนุกดีก็โอเคนะผมไม่คิดว่ามันถ้าเราจะไปคืนกันมันจะ

มันกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ผมคิดว่า ค่ะ

หวนไม่หวนทวนไม่ได้หรือยังไงก็ตาม

เห็นเขาแบบนี้ทั้งคู่แล้วก็ยังดูมีความสุขกันดีมากกว่า

แต่ว่าอีกคนนึงก็ยังเป็นแม่ที่ทำหน้าที่